แต่ว่าไปดูเหตุการณ์ความไม่สงบที่จังหวัดปัตตานีก่อนครับ
คนร้ายรอบวางระเบิดปั๊มน้ำมันอีกแล้ว
ที่ผมบอกอีกแล้วเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้

คือเขาคิดว่าเป็นผู้ก่อความไม่สงบแหละ
ช่วงก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่รัฐรุกหนัก จุดเกิดเหตุครับสองทุ่มครึ่งได้
ที่ผ่านมานี่เองนะสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมาที่ก่อนนอนเนี่ย ปั๊มน้ำมันปตท.
ถนนสายปัตตานีนราธิวาสหมู่เจ็ดตำบลบานาอำเภอเมืองปัตตานี
แรงระเบิดทำให้เกิดไฟไหม้บริเวณหัวจ่ายน้ำมันสองจุดโอ้ยรุนแรง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งฉีดน้ำดับไฟอยู่ประมาณยี่สิบนาทีครับ
จึงควบคุมไฟเอาไว้ได้ หัวจ่ายน้ำมันสี่หัวสี่หัวเรียบร้อยหมด
เรียบร้อยหมดครับเสียหายอย่างหนักตัวอาคารของปั๊ม
สำนักงานถูกไฟไหม้เสียหายรวมทั้งกระจกของร้านสะดวกซื้อ
ร้านกาแฟถูกสะเก็ดระเบิดแตกเละเทะหมด ไล่เลี่ยกันคุณผู้ชมไล่
กันคนร้ายยังรอบวางระเบิด ในปั๊มน้ำมันคราวนี้พีที
พีทีริมถนนสายนราธิวาสปัตตานีครับในพื้นที่หมู่สอง
ตะบนปิยามุมังอำเภอยะริง แรงระเบิดก็ทำให้หัวจ่ายน้ำมันเสียหายเหมือนกัน
จากการสอบสวนเพราะว่าพฤติการของทั้งสองเหตุการณ์เหมือนกัน
เข้าไปบริเวณหัวจ่ายปั๊มน้ำมันเลยนะหัวจ่ายน้ำมันเนี่ย
แล้วแบบคือเจาะจงเอาตรงเนี้ย ตะโกนไล่คนในปั๊มเฮ้ยออกไป
คนนั่งซ้อนท้ายยิงปืนขึ้นฟ้าขู่อะใครจะอยู่อะ
แล้วคราวนี้ก็เอาปืนยิงไปที่หัวจ่ายน้ำมันครับ แล้วก็ยังวางระเบิดแสวงเครื่อง
ที่บรรจุอยู่ในถังก๊าซพิคนิคไว้บริเวณหัวจ่าย
แล้วเร่งเครื่องรถมอเตอร์ไซค์หนีออกไป ผ่านไปประมาณสิบนาทีคุณผู้ชมครับ
ระเบิดครับ ระเบิดครับทั้งสองจุดเลยเคราะห์ดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่วางกำลังคุมเข้มตรวจสอบรถบุคคลต้องสงสัย
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดปิดล้อมพื้นที่เป้าหมายเพื่อติดตามคนร้าย
เชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มก่อความไม่สงบแหละครับที่มีความชำนาญเส้นทางหลบหนี
ก่อเหตุเพื่ออะไรอะตอบโต้เจ้าหน้าที่รัฐไง
หลังจากคนร้ายที่รอบวางระเบิดปั๊มน้ำมันในอำเภอหนองจิกเมื่อวันที่สิบเจ็ด
สิงหาคมที่ผ่านมาถูกจับจำได้ไหม นะครับ แล้วก็ล่าสุดมีการวิสามัญแกนนำนี่ฮะ
โอ้โหที่ระเบิดตอนนั้น ล่าสุดนะครับ
เจ้าหน้าที่วิสามันแกนนำที่มีหมายจับได้หนึ่งรายไงจากเหตุประทะเมื่อวันที่เจ็ด
พฤศจิกายนที่ผ่านมา นี่คือสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ล่าสุดครับ ครับ อืม